จากค่าตั๋วโดยสารปกติอีก สามสิบห้า บาทครับ

ในการที่จะตรวจสอบการโดยสารล่วงหน้า
ตอนนี้มี หก สนามบินหลักๆที่มีการเปิดแล้วก็การตรวจใช้แบบนี้แล้ว

ห้องควบคุมและสั่งการระบบตรวจสอบและคัดกรองผู้โดยสารล่วงหน้า
เปิดทำงานแล้วภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
นอกจากนี้ยังได้นำไปใช้กับท่าอากาศยานที่รับผิดชอบโดยบริษัทท่าอากาศยานไทย
หรือทอทรวมหกแห่ง
ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมนี้
ผู้โดยสารเที่ยวบินขาเข้าขาออกระหว่างประเทศ
จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมอีก สามสิบห้า บาทต่อคนต่อเที่ยว
จากปัจจุบันมีเพียงการจัดเก็บค่าธรรมเนียมสนามบินของทอทเจ็ดร้อยบาท
จะใช้ในการรับส่งข้อมูลผู้โดยสารระหว่างประเทศ
ทั้งขาเข้าขาออกและผู้โดยสารเปลี่ยนลำ
โดยจะเริ่มตรวจสอบข้อมูลผู้โดยสารตั้งแต่ขั้นตอนการเช็คอินที่เคาน์เตอร์ออกบัตรโดยสาร
เมื่อผู้โดยสารทำการเช็คอิน ระบบจะทำการส่งข้อมูลมาตรวจสอบ
กับระบบฐานข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
หากพบผู้โดยสารที่อยู่ในบัญชีผู้โดยสารต้องห้าม
ระบบจะดำเนินการตอบกลับไปทันทีแบบเรียลไทม์
ว่าไม่อนุญาตให้เดินทางเข้าหรือออกนอกประเทศได้
เนื่องจากขณะนี้เกิดเหตุการณ์รุนแรงในหลายประเทศ
ขณะเดียวกันยังช่วยสร้างมาตรฐานด้านการบินของไทย
ตามข้อเรียกร้องขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศด้วย จริงๆเป็นเป็น recommendation ของของเอ่อองค์กรการบินระหว่างประเทศอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แต่ละประเทศเนี่ยก็จะค่อยๆติดนะครับ ประเทศเราก็เป็นประเทศต้นๆนะครับ แต่ยังมีหลายประเทศที่ติดไปก่อนหน้าแล้วครับผม
ยังมีอีกหลายประเทศ เช่นเมียนมา ออสเตรเลีย
นิวซีแลนด์ และแอฟริกาใต้
นอกจากนี้ประเทศในภูมิภาคอาเซียนอยู่ระหว่างดำเนินการติดตั้งระบบแบบเดียวกันนี้
คือมาเลเซีย สิงคโปร์ และกัมพูชา
ซึ่งจะสามารถส่งข้อมูลกันได้แบบเรียลไทม์ระหว่างประเทศได้อย่างสะดวกสบาย
เนื่องจากสามารถสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยได้แม้จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก สามสิบห้า บาท
ส่วนที่เหลือร้อยละเก้าสิบ จะเป็นค่าเชื่อมต่อระบบจากต้นทางไปยังปลายทางครับ
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน